คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของทางเดินสำหรับคนตาบอด
ในซอยผลโยธิน สิบเอ็ด ว่าไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตัวแทนของคนตาบอดและผู้เชี่ยวชาญ

ก็พบว่าไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ
ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครได้เข้ามาแก้ไขให้เป็นการเร่งด่วนแล้ว

ผมเจอสิ่งกีดขวางตรงตรงที่เป็นเส้นเบลบล็อกเยอะมาก

แล้วก็ทางมันขาดพอทางขาดปุ๊บมันจะมีแบบเป็นเป็นทางที่เป็น ไม่เสมอกันเล็กๆอะ
แล้วพอเท้าผมใหญ่ลงไปเนี่ยผมตกใจ
เพราะว่าเหมือนคนตาไม่ดีนะครับพอเจอหลุมเจออะไรมันจะตกใจได้ง่าย
คือผมเข้าใจว่าคนทำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้หรอก

แล้วพอใช้จริงผมว่า มันมันมันมันน่าจะได้ดีกว่านี้
แล้วอันนี้มันมัน มีสิ่งกีดขวางเยอะขนาดนี้ผมว่ามันมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
จริงแล้วต้องขอบคุณกรทมนะครับที่พยายามจะทำฟุตบาทดีๆให้เรา
เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังมีจุดอ่อนบางอย่างนะครับที่ทำแล้วใช้ไม่ได้

งบประมาณที่ทุ่มลงมาตรงนี้ที่อยากจะให้คนพิการสามารถใช้งานได้เนี่ยทำให้ใช้งานไม่ได้ครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นภาพใหญ่ๆส่วนภาพที่เหลือนะครับก็คือการใช้งานของคนพิการเองเนี่ย
ก็ไม่สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้งานชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างเฟล
ฝากถึงทางผู้รับผิดชอบนะครับว่าตรงนี้เป็นทางเดินที่อาจจะแทนที่จะนำไปสู่ความสะดวกสบายแต่มันจะนำไปสู่อันตรายและความไม่ปลอดภัย
นี่เป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งที่พบหลังจากตัวแทนคนตาบอดและหัวหน้าหน่วยวิจัยและออกแบบเพื่อคนทั้งมวล
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ตรวจสอบและทดลองใช้ ทางเดินสำหรับคนตาบอดที่ซอยพหลโยธิน สิบเอ็ด
ซึ่งพบปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางเดินไม่ต่อเนื่อง คดเคี้ยวไปมา มีสิ่งกีดขวางตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้า ถังขยะและหลุมต้นไม้
โดยทั้งสองคนให้คำตอบตรงกันว่า
ทางเดินสำหรับคนตาบอดเส้นดังกล่าว

และแทนที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่คนตาบอด
กลับสร้างความเสี่ยงให้แก่ชีวิตคนพิการมากขึ้น
สะท้อนและคำขอร้องของคนตัวเล็ก
ได้ถูกฝากสื่อสารไปถึงกรุงเทพมหานคร

ซึ่งล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพญาไทย

และสอบถามไปถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
เบื้องต้นเนี่ยเราจะพยายามให้ผู้พิการ
สามารถเดินได้ในแนวตรงที่สุด
ดังนั้นเราเปลี่ยนแนวทั้งหมดให้มาเป็นแนวตรง

ยกเว้นว่าไปเจออุปสรรคซึ่งเป็น
เสาของป้ายจราจร กีดขวางอยู่
เราก็ได้มีการหักหลบโดยให้สัญลักษณ์เหมือนกัน
เราพยายามแก้ไขจุดที่เป็นปัญหาหลัก
ที่ทำให้ผู้พิการไม่สามารถเดินได้โดยสะดวก
เช่นติด เสาไฟฟ้า ติดเสาป้ายจราจร
แล้วก็ทางเดินที่มันคดเคี้ยว
ดังนั้นเนี่ยสิ่งเบื้องต้นตรงนี้
ที่เป็นอุปสรรคหลักใหญ่จริง
เรากำลังดำเนินการแก้ไขอยู่
เบื้องต้นเสร็จไปแล้วประมาณรวมสิบจุด
จาก ยี่สิบสี่ จุดที่แรกวันแรกที่เป็นอุปสรรคอยู่
ทั้งนี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพญาไทยก็ยอมรับ

เพื่อนำมาปรับปรุงให้เกิดประโยชน์กับคนพิการให้มากที่สุด
ทั้งเรื่องทางเดินสำหรับคนตาบอด
เรื่องสายไฟและสายเคเบิ้ลที่รกรุงรังบริเวณทางเดิน
แต่ฝั่งนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ทำไว้เนี่ยมันมีความผิดพลาดเล็กน้อย
เราพยายามแก้ไขเพื่อให้มีการใช้งานได้สะดวกสบายที่สุด
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ทำไปได้ ประมาณสิบจุด
ดังนั้นพอถึงวันที่ห้าคาดว่าน่าจะเสร็จแทบทั้งหมดที่เป็นอุปสรรค
ซึ่งคิดว่าคงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
รับที่จะฟังข้อเสนอแนะต่างๆ
ถ้าสิ่งใดทำแล้วทางผู้พิการได้ประโยชน์สูงสุด
ทางเขตยินดีจะรับใช้ทำให้ทุกอย่างครับ
อย่างไรก็ตามทางเดินสำหรับคนตาบอดที่ซอยพะหนโยธิน สิบเอ็ด
เป็นเพียงหนึ่งแห่งที่ตรวจพบความผิดพลาด
และอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไข
หากแต่ยังมีอีกหลายพื้นที่
ซึ่งทางเดินสำหรับคนตาบอดยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้จริง
และยังรอคอยการแก้ไขจากกรุงเทพมหานครต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน